จังหวัดสงขลาค่ะตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดนะคะ
ล่อซื้อยาเสพติดจากหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ

ขี่รถจักรยานยนต์มาส่งยาบ้าจริง

มาส่งให้กับสายสืบของตำรวจ

คาหนังคาเขาไปดูคลิปค่ะ
ภาพเมื่อสักครู่นี้ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
ตรวจค้นตามตัวตรวจค้นตามรถ
ของกลางค่ะเป็นยาเสพติดเป็นไอซ์นะคะ
เหตุการณ์นี้ตำรวจชุดปราบรามยาเสพติดสภหาดใหญ่ค่ะ
วางแผนล่อซื้อยาเสพติดจากผู้หญิงคนนี้นะคะ
นัดส่งของที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอหัดใหญ่
แล้วก็นำกำลังไปซุ่มดูอยู่สี่ชั่วโมง

เอเย่นรายนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาเลย

ทราบชื่อผู้หญิงคนนี้นางสาวสุรัญญาขาวเต็มดีอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ
ไอซ์ที่ตรวจพบได้และยึดไปแล้วตอนนี้ ห้าจุดห้าสี่ กรัม

นอกจากนี้ยึดโทรศัพท์มือถือยึดรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการเกาะเหตุด้วย
เขารับสารภาพว่ายาเสพติดเนี่ยตัวเองขายจริง
แล้วก็ซัดทอดว่ารับมาจากในปอไม่ทราบที่จริงนะคะ
รู้แค่ว่าชื่อในปอเป็นเอเย่นรายใหญ่
พักอยู่ที่แฟลต์การเคหะหาดใหญ่จะสั่งซื้อครั้งละยี่สิบกรัม
แล้วก็เอามาซ่อนไว้ตามต้นไม้นอกบ้านหลีกเลี่ยงการถูกจับกลุ่ม
ก่อนที่จะเอามาส่งให้กับนักเสพตามบ้านและชุมชน
บอกว่าที่ต้องทำแบบนี้เพราะต้องหาเงินเลี้ยงลูกค่ะ
ตั้งหกคนนะฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ

ที่ห้องไม่มีแล้วค่ะเพราะที่ห้องก็มีไว้สูบ
เราไม่ไว้ที่ห้อง จะไว้ที่ไหนจะไว้ที่ไหน ฮะ ค่ะ กลัว จะไว้ข้างล่าง จะไว้
ที่ว่า ไว้ตรงไหน ข้างล่างเลยเราไม่ใช่เรามาที
ไหนไว้ตรงไหนเอาไว้เอาไว้บอกพี่ที่
ไว้ตามที่ว่ารูต้นไม้ไว้อะไรพวกนี้
เคยเดินโดนแล้วกลัว

ตำรวจก็ต้องนำตัวไปตรวจปัสสาวะด้วยนะคะ
ปรากฏว่านอกจากขายแล้วเสพด้วยนะ

เพื่อที่จะขยายผลจับกลุ่มตัวในปอที่เขาสัดทอดไปเนี่ยนะคะ
โดยบอกว่าเป็นเอเย่นรายใหญ่ในพื้นที่
เอาจับกลุ่มรายใหญ่ให้ได้นะคะ